ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วเกือบสี่ทุ่มสิบนาที
แล้วบางคนเนี่ยนะฝ่าฝืนแบบเมาด้วยอะไรด้วย
อ้างโน่นอ้างนี่อย่างที่มุกดาหารเนี่ย
ครับแล้วไปเจอผู้หญิงคนนึงที่เขาอ้างตัวว่า
เขาเป็นลูกสาวผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก ลูกสาวผู้ว่าเลยเหรอ
ลูกสาวผู้ว่าเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
คือผู้หญิงเสื้อขาวที่อยู่ในคลิปไม่ใช่คนที่อ้างตัวว่าเป็นลูกผู้ว่านะคะ
แต่นั่งมาด้วยกันกับผู้หญิงอีกคนนึงที่เขาอ้างว่าเนี่ยเขาเป็นลูกสาว
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
นี่ค่ะคือเหตุการณ์นี้เมื่อคืนตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งคือมันเลยเคอร์ฟิลล์ไปแล้วแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ตั้งจุดตรวจ

นางสาวเปรมประพาเป็นคนขับแล้วก็คล้ายกับเมาด้วยเจ้าหน้าที่บอกนะคะ
แล้วก็พูดจาเชิงต่อว่าเจ้าหน้าที่ อ้างตัวว่าเป็นลูกสาวผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าลูกใครไม่เป็นไรหรอก
แต่คุณฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ก็ต้องไปคุยกับตำรวจเชิญไปเลยไปโรงพักเมืองมุกดาหาร
แล้วก็ต้องดำเนินคดีข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้แอบอ้าง หรือเป็นลูกจริง
นี่คือผู้ว่านะคะนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
ตอนที่เราติดต่อไปท่านบอกว่าท่านติดภารกิจ
แต่พอสามโมงบ่ายสามโมงเสร็จสิ้นภารกิจ
ประชุมมอบนโยบายส่วนราชการสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ไม่ได้ตอบกับนักข่าวโดยตรงแต่โพสต์แบบนี้
ลูกของใครไม่สำคัญลูกชาวบ้านลูกกำนันลูกผู้ว่า
ถ้าผิดกฎเคอร์ฟิลล์ให้ลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมอย่างถึงที่สุดไม่มีข้อยกเว้นครับ
กฎหมายต้องเป็นกฎหมายไม่มีข้อยกเว้นสำหรับใครครับ
นี่ค่ะแต่ถ้าย้อนดูนามสกุลก็คือนามสกุลคือตรงกัน
แต่ไม่รู้ว่าลูกสาวจริงหรือเปล่าท่านไม่ได้ตอบว่าลูกหรือไม่ใช่หรือไม่
ใช่คนก็ให้กำลังใจกันเยอะเลย
วันนี้เนี่ยคือตัวผู้ว่าพิพัฒน์ก็เป็นคนอัญเชิญไฟพระราชทานเพลิงศพ
นางทองใสเศษสูงเนินอายุหกสิบเอ็ดปี
อาสาในพื้นที่หมู่บ้านเนินมะเกลือที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
ในการคัดกรองที่ด่านของหมู่บ้านเนินมะเกลือค่ะ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าคือเสียชีวิตเนื่องด้วยปฏิบัติหน้าที่อย่างหนัก
คือท่านผู้ว่าเองก็ไปร่วมงานศพเนี่ย

อันนี้เป็นภาพที่ท่านผู้ว่าให้สัมภาษณ์วันอื่นนะฮะไม่ใช่วันนี้นะฮะ
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ
คือตำรวจมุกดาหารเขาตรวจพบหลายคนเลยนะคะ ที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินฝ่าเคอร์ฟิวเนี่ยค่ะ ครับ
ออกมานอกบ้านเนี่ยค่ะคือก็ตรวจพบผู้หญิงสองคน
ตรวจพบผู้ชายสี่คนกับผู้หญิงอีกคนนึงฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์เหมือนกัน
คือนายรัศมีสามเศษอายุห้าสิบห้าปีขับกระบะมากับเพื่อนอีกสามคนอะ
คือนายสุรศักดิ์ใจช่วงอายุสี่สิบสามนายสุธิวัฒน์สาวดีอายุสามสิบห้า
นายอนุบาลแสนสนอายุสามสิบแปดนางสาวน้ำทิพย์นางงามอายุยี่สิบ
และในรถมีเหล้า มีขวดเหล้าอยู่ในรถ โอ้โห อ่า
และผู้ชายสี่คนคือเมา จากการสอบสวน เขาบอกเจ้าหน้าที่ว่า ครับ
ก็เมา ติดลม ขับรถไปหาข้าวกิน อ่า อ่า
อืมฝ่าเคอร์ฟิลล์ตอนเมาเพื่อไปหาข้าวกินอ่าเจอตรวจปัสสาวะเข้าไปเนี่ย
ม่วงไปสามอะไม่ใช่แค่เมาเหล้าแล้วล่ะเนี่ย อืม
ส่วนอีกรายคือนายกันทีตันเอี่ยมอายุยี่สิบ
คนนี้ขับกระบะแล้วหนีจุดตรวจเลย

แต่สุดท้ายจับได้ที่หน้าโรงแรมในเทศบาลเมืองมุกดาหาร
สรุปทั้งแปดรายที่มุกดาหาร
ส่วนคนที่อ้างตัวว่าเป็นลูกสาวผู้ว่าเนี่ยค่ะ
ล่าสุดศาลจังหวัดมุกดาหาร
มีคำพิพากษาจำคุกหกเดือน

ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
แต่จำเลยไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน

เหลือจำคุกสามเดือนปรับห้าพันบาท
โทษจำคุกให้รอลงอาญาเอาไว้ก่อน
นี่ค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาเอาจริงนะคะ

อืมคือตามโทษฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินจริงจริงเนี่ย

นี่ไม่รวมข้อหาอื่นคนอื่นที่เมา

โดนหมดนะแจ้งข้อหาเขาแจ้งรวมหมดเลยนะครับ
แล้วแต่ละคนเนี่ยที่ดูนะคุณเขียนมาสอน